คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไปดูความดีอีกหนึ่งคนแล้วกัน
คนนี้ก็ทำได้แบบไม่ขาดสายเลยนะคะคุณเด่นคุณงามเนธค่ะ
วันก่อนนะคะก็เดินทางไปเป็นตัวแทนนะคะ
มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับอสมทั่วประเทศ

แล้วก็เมื่อช่วงวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ยางชีพให้ชาวบ้านด้วย
ส่วนของขวัญนะคะที่ให้กันเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ
แต่ที่มาเจอดราม่าค่ะก็เพราะว่าการโพสต์ภาพอาหารเต็มโต๊ะนี่แหละ
ถูกชาวเน็ตค่ะมาตัดเพาะว่าช่วงยากลำบากขนาดนี้
บางคนอดหยากไม่มีข้าวกินอยู่แล้ว
เจ้าตัวก็บอกว่าเออเข้าใจหัวอกคนที่ได้รับผลกระทบครับ
แต่ความตั้งใจของตัวเองนั้นก็คือ
อยากจะช่วยโปรโมทร้านให้กับผู้จัดการส่วนตัว
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นกันค่ะ
เพื่อช่วยกระตุ้นให้ร้านเขาขายได้

แล้วเขาก็ประสบปัญหาอยู่เขาก็คงแบบว่าอาจจะลำบากจริง
เราก็ทำได้อย่างเดียวก็คือต้องให้กำลังใจเขากลับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมเชื่อว่าพวกเราช่วยเหลือกันอย่างที่เห็นคือคนไทยช่วยเหลือกันอย่างแน่นอน
เรื่องดาราโพสต์อาหารเนี่ยนะอย่าไปดราม่าเลยเขาก็ช่วยเจ้าของกิจการนั่นแหละ

ส่วนกระแสตอบรับละครเรื่องล่าสุดค่ะที่เพิ่งจบไปเจ้าตัวก็เป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนพูดถึงเยอะเลยทุกวันนี้ค่ะก็ยังคิดถึงทีมงานอยู่
กลับมาถ่ายละครอีกสองเรื่องได้ตอนไหน
เอาจริงนะเจ้าตัวก็ยังแอบลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ อืม

แล้วก็มีนโยบายให้กองถ่ายเริ่มทำงานได้

เพราะว่าตอนนี้ก็มีละครที่กำลังจะเปิดอยู่
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกัน
นะคะก็ถือว่าเดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันนะคะ
พวกกองถ่ายพวกกองถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ

ก็รอติดตามกันไปอัปเดตความคืบหน้ากันไป
ทางไทยรัฐทีวีกันก็ได้นะคุณผู้ชมนะ